มาดูที่เรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันบ้างครับ
ตำรวจไปจับนักศึกษาสาวปีหนึ่งครับ
เขาซุกซ่อนไอซ์เอาไว้นายกทรงเตรียมส่งให้ลูกค้าครับ

เป็นการจับกลุ่มที่เกิดจากการวางแผนล่อซื้อของตำรวจนะคะ
จากสาวรายนี้ที่สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ยังสามารถจับกลุ่มตัวเพื่อนร่วมแก๊งได้อีกสามคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงพร้อมทหารตำรวจวางแผนล่อซื้อยาไอซ์
จากแก๊งค้ายาเสพติดที่ปั๊มน้ำมันแห่ง๑
ในตำบลบางรักพัฒนาอำเภอ บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ เดินตามมา
เมื่อถึงเวลานัดมีชายวัยรุ่นสองคน
เป็นชายสองคนแล้วก็หญิงสองคนลงมาจากรถ
ตำรวจแสดงตัวเข้าตรวจค้นแล้วก็ไปพบยาไอซ์
อยู่ในซองพลาสติกหนึ่งถุงน้ำหนักห้าสิบกรัม
ซ่อนอยู่ในเสื้อยกทรงของเยาวชนหญิงอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรามคำแหงนะคะ

พบปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอก
โดยมีนายชิดสนุพงศ์ทีปะนาวินอายุ ยี่สิบสาม ปีรับเป็นเจ้าของ
พร้อมพบสมุดบัญชีเงินฝากสองเล่มมีเงินเข้าออกนับล้านบาทนะคะ
ตำรวจนำตัวทั้งหมดมา สอบสวนที่ศูนย์ กอง ร้อยอาสารักษาดินแดน ค่อยๆคิดเวลา เยอะ
อำเภอบางบัวทองหนึ่งใน
ผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับซื้อยาไอซ์มาจากคนที่รู้จักกันย่านบางกอกน้อยในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท และมาขายต่อในราคา สี่หมื่น บาท และบางส่วนซื้อมาเสพเองด้วยนะคะ
โดยก่อนเกิดเหตุได้นำยาไอซ์มาส่งให้กับลูกค้าที่ปั๊มน้ำมัน
โดยใส่ไว้ในเสื้อยกทรงของแฟนสาว
เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าแต่มาถูกเจ้าหน้าที่ล่อซื้อได้ก่อนค่ะ
จากปฏิบัติการ เก้าเก้าเก้า ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บุกไปทลายปาร์ตี้มีการเลี้ยงขอบคุณเครือข่ายค้ายาเสพติด

ล่าสุดก็สามารถยึดยาบ้าเพิ่มเติมได้กว่าหนึ่งแสนเมตร
รวมทั้งทรัพย์สินอีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ
เงินสดจำนวน สามสิบสาม ล้านบาท ยาบ้ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เม็ดไอซ์ หก กิโลกรัม
รถยนต์สิบสามคันแล้วก็อาวุธปืนชนิดต่างครับ
เป็นของกลางที่ตำรวจปรับปรามยาเสพติด

กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติดหรือว่าปปศ.
เข้าไปตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมาย ยี่สิบเจ็ด จุด
ทางด้านของพลตำรวจโทบริวัตรกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวว่า
จากการข่าวสืบทราบว่าเครือข่ายของนายสดายุนั้น
ค้ายาเสพติดมาเป็นเวลานานครับและกลุ่มนี้ผู้ค้าจะเป็นเด็กวัยรุ่น และก็มีอายุค่อนข้างน้อย โดยขบวนการนี้
แนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะการขนส่งเข้ามายังจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็สืบทราบมาว่าเครือข่ายนี้จะรวมตัวกันจัดปาร์ตี้ขอบคุณผู้ค้าในเครือข่ายยาเสพติดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครราชศรีมาโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายครับ
ตำรวจปราบรามจึงวางแผนเปิดปฏิบัติการ เก้าเก้าเก้า เข้าจับกลุ่ม
โดยขณะปิดล้อมนายสดายุรู้ตัวแล้วก็ขึ้นรถยนต์หลบหนี
โดยมีการยิงประทะกันบริเวณถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรี
ทำให้ตำรวจวิสามันฆาตกรรมคนร้ายเสียชีวิตหนึ่งคน
ที่ทำหน้าที่สั่งของและปล่อยของให้กับเครือข่ายอื่น
พร้อมกับจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สามสิบสาม คน
ส่วนนายสดายุหลบหนีไปได้พร้อมนำกำลังเข้าตรวจค้นภายในบ้านพัก
ยังตรวจยึดทรัพย์สินได้อีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหามร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งและประเภทห้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย

ส่วนนายสดายุหัวหน้ากระบวนการตำรวจจะเร่งติดตามตัว
กลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ